ผมไม่ไป คุณสิทธา คุณสิทธาที่ออกมาพูดแบบนี้แบบชัดๆ ใครอะ อ๋อ ใครอะใครไม่ไป
แล้วก็โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะยืนยันจุดยืนเดิมชัดเจนมาก
เมื่อพักเนี่ยประกาศรอสัญญาณพร้อมสลับขั้วย้ายฝั่งผมพร้อมมากเช่นกัน
แค่เสียดายเลขสมาชิกพักลำดับที่
แล้วก็สงสารความรู้สึกของน้องๆคนรุ่นใหม่ที่ได้ทำงานร่วมก่อร่างสร้างพรรคด้วยกันมา
ซึ่งคุณสิทธาบอกนะบอกว่าได้คุยกับคุณหญิงหน่อยแล้ว
ตั้งแต่มาช่วยทำพักวันแรกเลย ขอทำพักการเมืองให้เป็นที่พึ่งหวังของประชาชน
แล้วก็ยึดหลักการสื่อสารบางอย่างตรงไปตรงมากับพี่น้องประชาชน
ผมเชื่อว่าเป็นวิธีเดียวที่จะขุดรากถอนโคนพระเด็จการให้เลิกยุ่งเหยิงกับประชาธิปไตย
ดังนั้นผมขอยืนยันในหลักการเดิมก็คือถ้าไทยสร้างไทยไปสิทาจะไม่ไป
โพสต์นี้ คือแดดดี้ปุ่นเนี่ยนะเขาก็โพสต์รูปพาดหัวข่าว
ที่คุณถากรตันทศิษย์สสบัญชีรายชื่อ แล้วก็เลขาไทยสร้างไทยเนี่ยออกมาบอก
บอกว่าทางพักเนี่ยยังดูท่าทีจากเพื่อไทยนะเพื่อฟอร์มทีมตั้งรัฐบาล
แต่ก็ยังประกาศชัดไม่เอาสองลุง ทีนี้ คุณสิทธาเองก็ประกาศชัดไม่เอาสองลุง
ไม่ร่วมรัฐบาลกับขั้วอำนาจเก่าแต่ว่าล่าสุดก็โดนตั้งคำถามเหมือนกันนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูภาพภาพที่ไปถ่ายภาพร่วมเฟรม
คุ้นไหมมีใครบ้าง
คุณแดกธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
คุณบีคุณบีเสื้อสีน้ำเงินคุณบีพุทธิพงศ์ปุณกันค่ะ
อ้าว นี่มันมีเรามีลุงนี่นะ พร้อมร่วมรัฐบาลเลยไหมเนี่ย
คุณสิทธาบอกว่าไงรู้ไหม เอาจริงนะ อืม
ใครจะชวนผมถ่ายรูปในงานไหนผมไม่เคยปฏิเสธเลย
อันนี้พี่แด๊กพี่แด๊กธนากรพี่บีพุทธิพงศ์
ก็เจอกันทักทายกันทุกครั้งจุดยืนความคิดอุดมการมันอาจจะแตกต่าง
แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันไงแต่ย้ำคำเดิม
มีลุงไม่มีเราครับ อันนี้คือที่ คุณสิทธาโพสต์นะคะ อืม
คือบทบาททางการเมืองอาจจะคนละขั้วกันแต่ถ้าสลัดหัวโขนออกไป
รื่องของนักการเมืองไปก็เขาก็อาจจะเป็นเพื่อนกัน ใช่ เจอกันได้ถ่ายรูปกันได้ เดี๋ยวรายการจบดอมถ่ายรูปกับ
พี่หน่อยนะ แล้วโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เปิดเป็น Public ได้ ถึงแม้ว่า
นะ เออ พี่ไม่ได้พูดนะ สบาย แม้ว่าจริงๆจะไม่ค่อยถูกกันก็ตามเนี่ย